มาดูสถานการณ์เขื่อนอุบลรัฐซะหน่อยคุณผู้ชม
คือตอนนี้หลายเขื่อนก็มีแนวโน้มที่ดีขึ้น
เมื่อวานนี้ปรับลดเป็นครั้งแรกแล้วเขาจะค่อยๆปรับลงไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะคุณ
คือถ้าคิดเป็นเปอร์เซ็นต์ความจุของอ่างเนี่ยยังเยอะอยู่ ร้อยยี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์
โดยมีน้ำไหลเข้า สามสิบเอ็ด ล้านลูกบาทเมตรครับ
เมื่อวานนี้เนี่ยคุณผู้ชมเป็นวันแรกเลยนะที่ทางเขื่อน
ปรับลดการระบายน้ำอยู่ที่ ห้าสิบสอง ล้านลูกบาศก์เมตรต่อวัน
จากที่ก่อนนั้นเนี่ยเขาระบายอยู่ที่ระดับ ห้าสิบสี่ ล้านลูกบาศก์เมตรต่อวันครับ
และเพราะว่าตอนนี้น้ำที่ไหลเข้าอ่างเก็บน้ำของเขื่อนมีปริมาณลดลง
ทำให้ทางเขื่อนกำหนดปรับลดการระบายน้ำแบบขั้นบันได
เริ่มตั้งแต่เมื่อวานในวันแรก และหลังจากวันที่ ยี่สิบสาม ตุลาคมเป็นต้นไปครับ
เขาคาดว่าจะระบายน้ำเหลือเพียงวันละ สี่สิบห้า ล้านลูกบาศก์เมตรต่อวัน
ก็เพื่อจะบรรเทาความเดือดร้อนของชาวบ้านในลุ่มน้ำพองครับ
โดยเฉพาะอำเภอน้ำพองและอำเภอเมืองที่กระทบจากน้ำพองล้นตลิ่ง
ไหลเข้าท่วมบ้านเรือนแล้วก็พื้นที่การเกษตรจำนวนมากเลย
ด้านผู้ว่าราชการจังหวัดขอนแก่นครับท่านไกรสอนกองฉลาดเนี่ย
นำคณะลงพื้นที่จุดพักพิงชั่วคราวนี่ที่ชาวบ้านเขาอพยพมาอยู่กัน
เป็นจุดพักพิงชั่วคราวบ้านนาเพียงตะบนสำราน
แล้วก็ศูนย์อพยพโรงเรียนกีฬาตำบลโคกศรี ท่านผู้ว่าเนี่ยไปมอบเสื้อกันหนาวครับ
มีหมวกไหมพรมแล้วก็ถุงมือให้กับผู้ประสบภัยคือก่อนอันนี้เจอน้ำท่วมมา
ตอนนี้อากาศเริ่มหนาวแล้วก็ต้องให้เสื้อกันหนาวให้พรมให้ถุงมือกัน
อุณหภูมิมันเริ่มลดลงเรื่อยๆครับแล้วก็อากาศหนาวเย็นอาจจะมีคนเจ็บคนป่วยได้โดยเฉพาะผู้เฒ่าผู้แก่นะฮะ